มาเริ่มที่เรื่องของความคืบหน้าเรื่องของอาคารพาณิชย์เก่า

ล่าสุดภูมิในการสำนักตลาดกรุงเทพมหานครก็
มีการขอให้ผู้เช่าต้องขนย้ายทรัพย์สินออกจากอาคารภายในวันนี้นะครับ
ด้านสภาวิศวกรมีการออกมาเปิดเผย สี่ ปัจจัยทำให้มีการพังถล่มลงมานะครับ
เข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะ หลังเหตุอาคารพาณิชย์บริเวณตลาดประชานิเวศหนึ่งถล่มค่ะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสภาวิศวกร
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของอาคารนะคะ
ขณะเดียวกันเองค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งดำเนินการ

เพื่อให้ผู้เช่านั้นเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เริ่มใช้รถแบ็คโฮล
ตักและเกลี่ยเศษซากกันศาสตร์และระเบียงปูน
ที่สุดตัวแล้วพังถล่มลงมาตั้งแต่ช่วงสายค่ะ
เพื่อเปิดทางให้ผู้เช่าได้เข้าไปขนย้ายทรัพย์สิน
ออกจากตัวอาคารทั้งสิบสองคูหา
ส่วนรถยนต์ที่เสียหายทั้งเจ็ดคันนะคะ
เคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุทั้งหมดแล้วค่ะ

นะคะเลขาธิการสภาวิศวกร
พร้อมกับนายกสมาคมผู้ตรวจสอบ
และบริหารความปลอดภัยอาคาร

ซุดตัวถล่มลงมานั้นเกิดจากสี่ปัจจัยหลักคือ
อายุของอาคารและวัสดุเสื่อม
การก่อสร้างโครงสร้างของอาคาร
ในปริมาณมากโดยเฉพาะชุมชนเมือง
ทำให้เหล็กเส้นเสื่อมสภาพค่ะ
เราก็น่าจะคิดว่าน่าจะเกิดจากสี่สาเหตุหลัก

เรื่องของการระบบโครงสร้างที่อาจจะไม่สมบูรณ์นัก
เรื่องที่สามก็คือในเรื่องของวิธีการก่อสร้างอาคาร

และเรื่องที่สี่ก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ
ที่อาจจะทำให้เร่งให้เกิดการเป็นสนิมที่เร็วมากขึ้น

ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ก็ยืนยันนะคะว่าอาคารเก่าอายุ สามสิบสี่ ปีหลังนี้หมดสัญญาเช่าไปแล้ว สอง ปีค่ะ
ส่วนอาคารก็หมดอายุการใช้งาน
แต่ว่าผู้เช่านั้นไม่ยอมย้ายออกนะคะ
พร้อมจะให้ผู้เช่าเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินออกจากอาคารให้แล้วเสร็จในวันนี้
ก่อนที่จะรื้อถอนอาคารทั้ง สิบสอง คูหาต่อไปค่ะ ค่ะ
โดยตลอดทั้งวันนี้นะคะก็คาดว่าทางเจ้าหน้าที่นั้น
จะลื้อถอนและขนย้ายเศษซากปรักหักพังของอาคาร

เพื่อให้ผู้เช่านั้นเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินนะคะ

เพื่อรื้อถอนโครงสร้างของอาคารทันทีค่ะ ภัทรวรินทร์ ภัทรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากตลาดประชานิเวศหนึ่งค่ะ